ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงที่สองนะคะพาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คนงานนะคะคนหนึ่งค่ะ
เตรียมการฆ่าหัวหน้าคนงานของตัวเอง
ให้มันแหลมมากกว่าปกตินะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ก่อเหตุด้วยการเอาไข่
ควงนี้ไปแทงหัวหน้าคนงานจากไทยทอย
คือเจตนาใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าบังเอิญบันดาลโทษะ

เตรียมการก่อนหนึ่งวันแทงที่ไทยทอย
หลังจากนั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ก่อเหตุเสร็จปุ๊บชิงรถจักรยานยนต์ชาวบ้าน
หลบหนีไปค่ะไปกบดานที่บ้านที่ปฐุมธานีนะคะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
สอบสวนถามว่าทำไปทำไมบอกว่าทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เรื่องหัวหน้าคนงานชอบมาว่าเขาว่าเขามาทำงานสาย
ก็เขาบอกว่ามันทนไม่ได้มันหลายครั้งแล้ว
เขาก็เลยเตรียมการแล้วก็ฆ่าจนสำเร็จเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสิบสองกุมภาพันธ์ก็คือบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะ
ตำรวจสพเสม็ดเข้าไปตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้ไขควง
คือเราเราเล่าย้อนแบบนี้นะคะเหตุการณ์เนี่ยก็คือเขาใช้ไขควง
ที่ไปฆ่าหัวหน้าคนงานเนี่ยไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ของนางสาวสุภาพรทองลบอยู่หน้าเซเว่นอีเลเว่นในจังหวัดชนบุรี
จากการสอบสวนเจ้าของรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเข้าไปซื้อของในเซเว่นกับเพื่อนสองคน
และกำลังจะกลับไปทำงานแต่ขณะที่สตาร์ทเครื่องอยู่กำลังขึ้น
คร่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเองคนร้ายเป็นผู้ชายค่ะ
สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใส่เสื้อคนงานก่อสร้าง
วิ่งตรงเข้ามาเลยนะคะแล้วใช้ไขควงปลายแหลม
จี้ชิงรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนย้อนกลับไปอีกที
คนร้ายนี่เป็นใครสรุปแล้วนะคะทราบชื่อคือนายสุรศักดิ์คุ้นเคย
เป็นชาวปฐุมธานีคนคนนี้เป็นคนงานก่อสร้าง

โดยก่อนที่จะก่อเหตุจี้ชิงรถจักรยานยนต์
เขาก่อเหตุสำคัญคือใช้ไขควงอันเดียวกัน
ไปแทงที่ต้นคอด้านหลังก็คือบริเวณท้ายถอย
แทงนายชันชัยแสงสอนแปลงสอนนะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นหัวหน้าคนงาน
ตอนนั้นหัวหน้าคนงานนั่งดูแบบก่อสร้าง
อยู่กับคนงานบริเวณชั้นสองของอาคาร
นายชาญชัยหัวหน้าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ลูกน้องพยายามนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุคือนายสุรศักดิ์ก็วิ่งหนี
แล้วก็ไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์กิติสิริพรกุล
ผู้กำกับสพเสม็ดเปิดเผยว่าตำรวจสอบปากคำคนงานก่อสร้างทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันคนงานคนอื่นเห็นว่าผู้ก่อเหตุ
ใช้หินเจียปลายไขควงแฉกให้มีความแหลมคมมากขึ้น
แต่ตอนนั้นก็เห็นนะแต่ไม่ได้ถามว่าเอาไปทำอะไร

ค่ะเนี่ยของกลางที่เขาเจียเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วมันเป็นอาวุธได้เพราะมันมีความแหลมมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
กระทั่งคนงานมารู้ว่าไขควงอันนี้คืออาวุธปลิดชีพหัวหน้านะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากการทะเลาะกับหัวหน้าคนงานอยู่บ่อยครั้ง
จึงทำให้เกิดความเครียดและวางแผนฆ่านะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าชอบไปติเขา
บอกว่าทำไมมางานสายมาทำงานสายตลอดเลยบ่อยครั้ง
นี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเครียดจนเกิดการก่อเหตุขึ้นนะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เพราะว่าหนีไปหลบซ่อนอยู่ที่บ้านในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
โดยเอารถจักรยานยนต์ที่จี้ชิงไปไปจอดพื้นที่สมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ก็มาสอบปากคำที่สพเสม็ดชนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ